ต่อกันที่เหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ชนบุรี
ระหว่างที่ครอบครัวหนึ่งไปเที่ยวพักผ่อนกันนะคะ
พ่อแม่ลูกค่ะพาลูกชายวัยสี่ขวบ

ระหว่างนั้นเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นค่ะ
ลูกชายไปลงเล่นน้ำในสระ
มาเจออีกทีนึงก็เป็นร่างที่ไร้ลมหายใจแล้วค่ะ
นี่คือเหตุสลดที่เกิดขึ้นในบ้านภูวิลล่าซอยปัธมา

ทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ

เพื่อที่จะยื้อชีวิตของเด็กชายคนนี้ค่ะ
เด็กชายฟาละอายุสี่ขวบ

ซึ่งทุกคนพยายามช่วยอย่างเต็มความสามารถ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของน้องเอาไว้ได้นะคะ
ตำรวจสพสัตหีบไปตรวจในที่เกิดเหตุ

ถึงได้รู้ว่าพ่อแม่ของเด็กแล้วก็ญาติญาติเนี่ย
คือเขามากันจากสมุทรประการ
เที่ยวพักผ่อนกันแล้วก็พักกันที่บ้านหลังนี้
ซึ่งมีสระน้ำเป็นภูวิลล่า
ก่อนเกิดเหตุทุกคนก็นั่งทานอาหารกันอยู่หลังบ้าน

สักพักนึงเขาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมหายเงียบไปเลย

ปรากฏว่าน้องเนี่ยจมอยู่ในสระน้ำแล้ว

เจออีกทีนึงน้องจมอยู่ในสระแล้ว
ก็ต้องรีบลงไปช่วยนะคะเอาตัวขึ้นมา

ช่วยเต็มที่แต่ว่าก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้ทันนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่ภูวิลล่าหลังนี้ค่ะ
พบว่ามีเพียงพนักงานเข้าทำความสะอาดตามปกติ
ซึ่งหนึ่งในพนักงานบอกว่า
ภูวิลล่าแห่งนี้เพิ่งเปิดเมื่อปลายเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็ลูกค้าก็แวะเวียนมาใช้กันต่อเนื่อง
ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะพนักงานสอบสวนก็มอบร่าง
ของผู้เสียชีวิตให้กับครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามนะคะ
ที่พระประแดงสมุทรปราการตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำพ่อกับแม่แล้วก็ญาตินะคะ
เพราะว่าทุกคนยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ
หลังเสร็จพิธีแล้วก็จะมีการสอบปากคำ

เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ